อันนี้ก็เหมือนกันหลอนยาผู้ชายคนนี้หลอนยาคิดว่าอุ้ยจะมีคนมาแอบดูผม
จะมาทำร้ายผมสุดท้ายเผาบ้านวอดทั้งหลังคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์
ชาวบ้านต้องขนของกันชุนละมุนวุ่นวายไปหมดครับนะฮะ
ญาติเอ่ยเพื่อนบ้านเอ่ยช่วยกันขนของยกถังแก๊สเดี๋ยวมันจะระเบิดนะฮะ
เข็มรถหนีออกมาเพราะว่าบ้านถูกเพลิงไหม้หมดแล้วนะฮะ
ตำรวจก็มาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็มาช่วยกันฉีดน้ำระงับ
เหตุครับใช้เวลาเกือบชั่วโมงครับนะคุมเพลิงได้
แต่ว่าสภาพบ้านดูสิฮะมันไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะ
ทรัพย์สินก็ขนไม่ทันก็ไหม้ไปหมดครับวอดทั้งหลัง
และเป็นบ้านไม้โบราณขนาดใหญ่อายุเกือบร้อยปี
เสียดายมากครับอยู่ที่เกาะสมุยครับเลขที่แปดสิบหมู่หก
อยู่ในซอยบ้านบางปอซอยห้าตำบลแม่น้ำอำเภอกเกาะสมุยครับ
คนเผาคือใครอะชื่อว่าธนพลลิ้มสุวรรณ
หรือว่าในจอมอายุสี่สิบปีจอมอยู่ไหนจอม
จองไปหลบซ่อนตัวอยู่ในสวนมะม่วงข้างบ้านที่เพลิงไหม้นี่นี่
จอมอยู่นี่นะฮะตามไปเอาไหนมาคุยกันซิจอมว่ายังไง
นะฮะแต่พอจะเอามาคุยกันจอก็วิ่งหนีอีกรอบนึง
เพราะคิดว่าคนจะไปทำร้ายนี่ฮะต้องคุมตัวเอาเอาเอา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
เขาคล้ายกับคลั่งนะฮะเมายาเมายาพูดจาไม่รู้เรื่องครับนะฮะ
เกือบถูกชาวบ้านรุมประชาธรรมเพราะว่าไปเผาบ้าน

ฟังบรรยากาศช่วงนี้หน่อยฮะ ไปไปไปครับผมครับผม
รู้ตัวไหมทำอะไรลงไป ฮะ ขอโทษ ฮะ ผิด ผมไม่ใช่ เออตั้งสติที่น้อง
มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ฮะระบายมาแล้ว พูดออกมาระบายออกมา
ฮะ เสพอะไรไป หื เสพอะไรไป เสพอะไรไป อย่าทำมันน้องอย่าทำมันอย่าทำมันอย่าทำมันน้องน้องอย่าทำอย่าทำอย่าทำมันน้องอย่าทำมัน

ทีได้ไหมมาเผาบ้านโมโห

ทีนี้ไปถามนางชื่นจิตอายุหกสิบปี
ซึ่งเป็นแม่ของผู้ก่อเหตุครับ
แล้วก็น้องสาวก็ทราบว่าเขาอยู่บ้านหลังนี้แหละ
แล้วก็มียายด้วยอายุแปดสิบสามปี
ก่อนเกิดเหตุยายเขาเห็นแล้วว่าโอ้หลานทำไมเอะอะ
โวยวายบอกว่ามีคนมามองมีคนจะปองร้ายจะมาฆ่าทำร้ายเขา

ญาติญาติต้องช่วยกันเอาตัวคุณยายออกมาก่อน
เดี๋ยวจะถูกไฟคลอกตายกันไป
รีบช่วยกันขนของแต่ว่าก็ได้เท่าที่ได้นั่นแหละครับ
สุดท้ายก็ไหม้กันไปคาบ้านนะครับ
เชื่อว่าผู้ก่อเหตุก็คงจะหลอนหลอนยา
แล้วก็ระแวงว่าจะมีคนทำร้ายก็เลยจุดไฟเผาบ้านซะอย่างนั้นเลย

คุณชื่นจิตเองก็บอกว่าโอ้ยก็เนี่ยฮะเขาติดยากันมานานแล้ว
แล้วเคยเอาตัวไปรักษาแล้วแต่กลับมาก็เสพยาอีก
ไม่รู้จะทำยังไงหลอนอยู่บ่อย

ตอนนี้ก็ปล่อยให้ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายก็ตาม
ก็ไปตามกระบวนการแล้วกันถึงแม้จะเป็นลูกเป็นหลานก็ตาม